ณตอนนี้อยู่ในช่วงของการขยายผลนะคะจับกลุ่มเครือข่าย
ขบวนการโกงแชร์แม่มณีแม่มณีกับสามีแล้วก็อีกสามคน
ที่ถือว่าเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการยักย้ายถ่าย
โอนทรัพย์สินเนี่ยค่ะถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้แล้วห้า
คนครับล่าสุดเช้าวันนี้ถึงคิวแม่ของแม่มณีอืม
ตำรวจเอาหมายสารไปเลยเนี่ยค่ะเดี๋ยวไปดูจังหวะที่ตำรวจแจ้งข้อหา
สอบถามและควบคุมตัวแม่ของแม่มณีน้ำตาคลอแล้วเป็นลมเลยนะคะ
เชิญครับเชิญดีกว่าครับเชิญเชิญขึ้นรถเลยฮะตำรวจหญิงพาไปครับ
นี่ค่ะนางสาวทวรรณรัฐทิพประเวทแม่ของแม่มณี ครับ ถูกตำรวจควบคุมตัวในข้อหาร่วมกันช่อโกง
ร่วมกันให้กู้ยืมอันเป็นการช่อกงประชาชนเมื่อเช้านี้เองนะคะที่ปั๊มน้ำมันที่อุดรธานี
ช่วงจังหวะตำรวจหญิงที่จะควบคุมตัวค่ะ เป็นลมไปเลยอะค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่รวมถึงนักข่าวได้มีโอกาสสอบถามแม่ของแม่มณีด้วยนะคะ ครับ
ก่อนที่จะเป็นลมอะนะ ถามว่าเกี่ยวข้องไหม รู้เรื่องเส้นทางการเงินไหมตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ อ่า ครับ ได้แสดงหมายจับ ได้ได้ได้ร่วมกับลูกสาวทำพฤติกรรมโอนงโอนเงินไหมฮะ แม่ไม่รู้เห็นทุกอย่างเลย อืม แล้วแล้วที่ผ่าน
มาแม่เอาเงินจากไหนที่โอนให้คนอื่นหลายแสนหลายล้านอย่างเงี้ยให้แม่
ก็คือว่าเขาให้แม่ไปเปิดบัญชีเขาบอกจะไปทำธุระแม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับลูก
แต่ในเมื่อหมายมันมาแล้ว ก็ต้องแล้วแต่ เพราะแม่ไม่ได้รู้เห็นอะไร
ไม่เป็นไรครับ แม้แต่แม่พูดอะไรกับลูกแม่ก็พูดไม่ได้ ใจเย็นนะ
เขาในช่วงเวลาวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าใช่ไหมฮะ แม่ไม่ขอให้ปากคำ
แต่ตำรวจบอกว่าแม่ของแม่มณีเนี่ยถือว่าเป็นผู้ต้องหาที่สำคัญมากที่สุด
เป็นเส้นทางทางการเงินของเครือข่ายแม่มณี

ไปสู่คนอื่นข้อหาก็คือตามหน้าจอนี้นะคะ
ก็ข้อหาเหมือนกับลูกสาวนะฮะร่วมกันช่อกงประชาชนอะไรพวกนี้
แต่ลูกสาวก็มีเพิ่มเรื่องของการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะ คือถ้าจะบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เนี่ย
แต่ว่าเห็นลูกทำอะไรแปลกลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ต้องเตือนแล้วไง
ใช่คือแม่เนี่ยบอกว่าไอ้ที่มีการโอนเงินเนี่ยนะแม่อ้างว่าลูกสาวเอาโทรศัพท์ของแม่ไปโอนเงินเอง
ไม่รู้เรื่องเหมือนกับมีการถอนเงินออกไปก่อนหน้านี้เป็นหลักสิบล้าน
อันนี้ต้องตรวจสอบแต่ถ้าถามว่าแม่เป็นลมจริงไหมหรือแม่แกล้งอันนี้คนถามจริง
ตกลงเป็นลมจริงไหม คุณหมอบอกเป็นลมจริงคุณหมอวิเชียนรุ่งนิติธรรมรองผู้มนุยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีบอกว่าความดันสูงเลยนะคะ
ต้องฉีดยานอนหลับให้พักผ่อนก่อนเพราะว่าเครียดจัดและความดันขึ้นอันนี้ความดันขึ้นจริงแขนสั่นเลย
ก็ต้องให้สังเกตอาการในโรงพยาบาลก่อนตำรวจบอกว่า นอกจากต้องดำเนินการตามกฎหมายต้องดำเนินการตามหลักมนุษยธรรมด้วย
คือเขาป่วยจริงก็ต้องพาไปโรงพยาบาลออกมาได้ก็สอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอน
ก็ถูกต้องฮะแต่ว่าบางคนที่เขา ไม่ได้เงินถูกโกงถูกโกงอะไรไปเขาก็ ความดันขึ้นจะเป็นจะตายกันมากกว่านี้ก็มีเยอะฮะ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุภมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีบอกว่าเรื่องของกฎหมายตำรวจทำควบคู่กับเรื่องของมนุษยธรรมนะฮะผู้ต้องหาไม่สบายก็ช่วยกันนะครับในการรักษาให้ปลอดภัยก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องนำหมายจับไปแสดงให้กับเจ้าตัวเขารู้
เนี่ยเป็นแบงค์กสิกรไทยสาขาถนนสุขุมวิทนาเกลือนะครับ พบว่าช่วงเวลาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมมีการเบิกถอนเงินในธนาคาร
รวมแล้วกว่าหกสิบล้านห้าแสนบาท เบิก ถอนเงินในบัญชีอีกหนึ่งล้านหกแสนบาท
ช่วงเวลาก่อนที่ลูกสาวถูกออกหมายจับรวมแล้วมีการยักย้าย
ถ่ายโอนเงินออกไปจากแบงค์หกสิบสองล้านบาทนะฮะ นี่เป็นบัญชีเดียวนะครับ ค่ะ
ที่ได้ข้อมูลมายังไม่รวมอีกที่มีอีกหลายบัญชี ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีกี่บัญชีนะครับ
ที่แม่ของแม่มณีเปิดเอาไว้เพื่อรับโอนเงินตามที่บอกว่าลูกสาวบอกให้เปิด
ลูกสาวโอนเนี่ยนะฮะก็ต้องไปดูว่ามีการยักย้ายถ่ายเทถ่ายโอนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ค่ะแล้วอย่างที่คุณภาคภูมิบอกจริงก็มีผู้เสียหายค่อยทยอยไป
แจ้งความดำเนินคดีอย่างไรล่าสุดเขาบอกว่ายอมขายควายยอมจำนองที่ดิน
ลงทุนไปกับแชร์แม่มณีหกล้านบาทความดันขึ้นยิ่งกว่าแม่ของแม่มณีอีก
เดี๋ยวก็ดูความคืบหน้ากันต่อนะครับ